ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสข่าวเรื่อง
ก่อนที่คุณทักษิณจะประกาศกลับเมืองไทยสิบสิงหาคมเนี่ย
แล้วคนที่ไปเป็นคนแรกเลยคุยกันแค่สองคนอันนี้ตามกระแสข่าวนะ
บอกคือคุณธนทร ประธานคณะก้าวหน้านะครับอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโอ้ตอนนี้เอายังไงกันดี
ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยมันเหมือนมันตันมันติดล็อกโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ได้จริงจริงอ่ามันมันไม่สามารถเลิกได้จริงจริงเอา
เป็นว่าถ้าเขายอมถอยมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสำหรับก้าวไกลเนี่ย
แต่ถ้าเพื่อไทยจะจัดรัฐบาลก็ต้องไม่มีทั้งสองลุง
มันก็เลยจะเป็นสูตรรัฐบาล เพื่อไทยเป็นตัวตั้งมีองค์ประกอบต่าง
โดยไม่มีทั้งก้าวไกลและไม่มีทั้งพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
อันนี้ตามกระแสข่าวนะฮะแต่คุณธนทรยังไม่ได้ออกมายืนยัน
หรือไม่ได้ออกมาปฏิเสธอะไรว่าไปหรือไม่ไปนะฮะ
มีคุณช่อพันนิกาที่ออกมาบอกว่าคุณธนทรไม่ได้ไป
อาจารย์มองอาจารย์เชื่อว่าเขาไปเจอจริงไหม ผม
ผมก็รีบนักกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริง

ผมว่าเรื่องข้อที่จริงก็โอเคได้ยินมาว่า

ฟังมาว่าแล้วไม่มี การอ้างอิง อืมครับ

หนึ่งคือเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแน่

สามเนี่ยการ จะตัดตั้งครม.อย่างไรให้คนยอมรับไม่ถูกด่า
แล้วมันก็จะได้ไม่กระทบกับการกลับบ้าน
คือเรื่องการกลับบ้านเนี่ยผมเรียนว่าไม่ใช่เรื่องที่คนต้องแปลกใจ
นะครับเพราะคุณทักษิณก็ประกาศมาอยู่แล้วหลังเลือกตั้งจะกลับ
ผมเข้าใจว่าถ้ามองในแง่บวกนะครับ
เมื่อรัฐบาลเป็นเพื่อไทยแน่ๆแล้วเนี่ย
นายกเพื่อไทยมันก็ปลอดภัยที่จะกลับบ้าน
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกี่ยวกันหรอก
แต่ปัญหาคือคนเชื่อว่าเกี่ยว

มากกว่านี้ก็ไม่เกี่ยวไงเพราะมันดูพันกัน

ที่ผมบอกว่าอันที่สามเนี่ยหนึ่ง

ใช่ครับมันต้องเรียกว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายลุกออกไปเอง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
ประชาชนเขาเหมือนกับที่เราพูดกันใช่ไหม

เป็นชัยชนะของฝ่ายฝ่ายค้านเดิม

ก็ไม่เชิงนะผมคิดว่าผมถาม

ที่เพื่อไทยไปให้พักต่างมาคุยเนี่ยนะครับ

เรื่องแรกคือหนึ่งหนึ่งสองเรื่องที่สองคือ เขาอาจจะอยากคุยเมื่อ

เขาจะอยากคุยเมื่อวันอังคารหรือพุธที่แล้วที่เขายกเลิกไปไง
แต่ว่ามันมีประเด็นอีกข้อหนึ่ง

คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะรับคำร้อง

เรื่องของมติของรัฐสภาที่ให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ย

จะรับไหมรับแล้วจะมีคำสั่งไหม
ว่าแบบดังนั้นให้รอการวินิจฉัยก่อน

สมมุติว่าศาลเกิดรับคำสั่งไอ้รับคำร้อง

แต่แต่ทีนี้อาจารย์อาจารย์

ต้านเนี่ยมันต้องเป็นการมีมีมีก้าวไกลก่อน แล้วก็เติมเข้ามา แล้วถ้าเป็นสูตรกระแสข่าวอะ
เติมเข้ามาจนถึงจำนวนที่ต้องการ

มันก็มีอีกข่าวอีกกระแสหนึ่งที่

คือไม่มีทั้งก้าวไกลแล้วก็ทั้งไม่มีลุง
มีสองอย่างนี่แหละครับ อาจารย์สมชัยมองว่าสูตรสูตรนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมฮะ ไม่มีก้าวไกลไม่มีลุง คือขณะนี้เนี่ยทุกฝ่าย
ยายามจะโยนหิน เขาเรียกโยนหินถามทาง ลองดูซิว่าถ้าพูดสิ่งนี้ออกไปในสังคม ครับ
สังคมจะตอบสนองอย่างไรนะครับ ตอนนี้ประเด็นของคุณธนาธรที่ไปหรือไม่ไปอ่า
ฮ่องกงเนี่ย ผมว่าก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการที่จะนำเสนอออกมาว่า
มันมีสูตรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะ สูตรก็คือไม่มีก้าวไกล แล้วก็ไม่มีลุง
นะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง